ขอความช่วยเหลือคุณผู้ชมหน่อยฮะช่วยดูหน่อยงูหรือปลา

เนี่ยเห็นเป็นตัวยาวไหว้มาเป็นฝูงเลยคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงนั้นไม่มีคนอยู่บ้านก็เลยเปิดกล้อง
งูหรือปลาเลยโทรบอกให้หลานที่อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปดู
ให้หน่อยแต่พอไปดูไม่เจออะไรผิดปก
เลยครับ คนที่เห็นคลิปนี้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นงูหรือเปล่า
เพราะว่าถ้ามันเป็นปลาเนี่ยพอว่ายน้ำหัวจะไม่โผล่มาแบบนี้
ลำตัวก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้ หากเป็นงูจริง น่าจะมาทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
หรือไม่ก็อาจจะมีรังงูอยู่แถวนั้นแล้วพอเกิดน้ำท่วมก็เลยต้องหนีน้ำออกมาครับ
แต่บางคนก็มองว่าไอ้แบบนี้ปลาแล้วเพราะเวลามันไหว้ถวนน้ำ
สายน้ำตามหลังเนี่ยมันจะดูตัวยาวหน่อย
ถ้าเป็นงูนะมันจะต้องเลื้อยสายไปสายมาไม่ไหว้ตรงทื้อแบบนี้
อย่างไรก็ตามครับตอนนี้เจ้าของบ้านยังไม่ได้คำตอบเลย
ว่าเนี่ยงูหรือปลาแต่จะพยายามระมัดระวังตัวเองเวลาเข้าบ้านด้วยครับ